ยังอยู่กันที่ชนบุรีค่ะตำรวจสภชนบุรีได้มีการไประงับเหตุ
เป็นนักเรียนนักเลงนักเรียนตีกันเนี่ยนะคะ
ใช้มีดไล่ฟันกันจนจับกุมได้สี่คนส่วนอีกยี่สิบคนหลบหนีไปได้ค่ะ
เนี่ยค่ะเห็นภาพนักเรียนกำลังวิ่งหนีกัน
แล้วก็เนี่ยนะคะที่ถูกตำรวจจับกลุ่มได้สี่คนค่ะ
คุณผู้ชมเป็นตำรวจสพเมืองชนบุรี
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนเขายกพวกตีกัน
ที่บริเวณสี่แยกห้างเฉลิมไทยช้อปปิ้งมอร์
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบก็มีนักเรียนกว่า ยี่สิบ คนนะคะคุณผู้ชม
ยกพวกมีมีดไล่ฟันกันคือต่อหน้าต่อตาประชาชนไม่กลัวเลยอะค่ะ
กลุ่มถือมีดวิ่งเข้าไปในวัดจีน
ภายในซอยสารเจ้าพ่อลิงหมู่ห้าตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ตำรวจก็ตามไปล้อมสกัดจับจับไว้ได้สี่คน
มีสนับมือมีมีดดาบมีมีดอิโต้
ส่วนที่เหลือก็วิ่งหนีเข้าป่าไปบ้างก็ปีนกำแพงหนีไปด้วยนะคะ
หลบหนีไปได้ก็มีอยู่ยี่สิบคน
จากการสอบสวนนักเรียนที่ถูกจับสี่คนก็สารภาพว่า
จะไปรอรถกลับบ้านแต่ก็ไปเจอคู่อริโรงเรียนชื่อดัง
ก็เลยยกพวกตะลุมบอลกัน
ส่วนมีดและสนับมือก็มีเพื่อนที่หนีไปเตรียมเอามาให้
พันธุ์ตำรวจเอกสมโชคตาผลผู้กำกับการสพเมืองชนบุรีบอกว่า
ก็จะนำตัวทั้งหมดไปไว้ที่โรงพัก
แล้วก็แน่นอนค่ะต้องติดต่อผู้ปกครอง
ต้องติดต่อคุณครูให้มารับรู้ด้วยนะคะ
แล้วก็จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ คุมไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ